เอาล่ะ มันมีวาทกรรมเด็ดขึ้นมาในช่วงประมาณสักสองวันที่แล้วไงของพรรคพลังประชารัฐที่เขาประกาศบอกว่าอืม
เดี๋ยวจะกวาดที่นั่งสสในสภา สามร้อยห้าสิบ ที่นั่งเลย บางคนบอกว่าเอ้ยเวอร์ไปเปล่า
ทุกคนเลยค่ะ ทุกคนเราบอกว่าเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าเกินไปหรือเปล่า
สัดส่วนว่านี่ถ้าบอกว่าจะเอา สามร้อยห้าสิบ ที่นั่งเนี่ยคนต้องเลือกคุณ ยี่สิบสี่จุดห้า ล้านโดยประมาณเลยนะ
จากสามสิบกว่าล้านคนมันจะได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ซึ่งเรื่องนี้เลขาธิการพักพลังประชารัฐก็ออกมาชี้แจงนะคะบอกว่า
มันเป็นแค่วาธกรรมคือเป็นคำพูดที่ปลุกใจ
ให้รู้สึกว่าฮึกเหิมเป็นการให้กำลังใจกันและกันเฉย
ส่วนนายกรัฐมนตรีเองนะคะ มีการอ้อนสื่อ ร้องเพลงอ้อนสื่อ ครวญเพลง
อย่างที่เรารู้กันนายกมีความสามารถทางด้านดนตรี
ท่านก็ชื่นชอบเรื่องของดนตรีอยู่แล้ว ไปฟังกันหน่อยซิว่าร้องเพลงอะไรอ้อนสื่อคะ
คิดถึงกันหรือเปล่าไม่รู้นายกก็อยู่หลายวันนายกก็คิดถึงทุกคนเสมอนะ
คิดถึงสื่อคิดถึงคนไทยคิดถึงคนทุกกลุ่มทุกฝ่ายนะ
บ้านเราไง รู้จักไหม บ้านเรา แสนสุขใจ
แม้จะอยู่ที่ไหนไหนไม่สุขใจเหมือนบ้านเรา
เอาแค่นี้ก่อนนะ

แต่ก็ดีนายกร้องเพลงให้ฟังนั้นนะ
หลังเนี่ยไม่ค่อยได้ยินนายกขึ้นเสียงนะ
สื่อคิดถึงบ้านไปต่างประเทศบ่อยช่วงนี้
เสียงนุ่มนวล นะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยถือว่าอารมณ์ดีเลยล่ะอืม
อย่างที่บอกตอนต้นได้ยินเสียงไหมก็ไม่รู้คิดถึงกันหรือเปล่าอะ
นายกไม่อยู่หลายวันแม่มีการอ้อนสื่อนะคะ
ส่วนประเด็นเรื่องการเมืองโดยเฉพาะกรณีคำสั่งหัวหน้าคอสช.
ที่ให้ขยายเวลาแบ่งเขตเลือกตั้งเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นเหมือนกัน
โดนโจมตีเยอะนะ ซึ่งนายกก็ยืนยันบอกว่า เอ้า ก็หลายฝ่ายเสนอขึ้นมาเองอะ่ะ ก็อุตส่าห์ทำตามแล้วทำไมยังทำตามก็ด่าไม่ทำตามก็ด่าว่าอย่างนั้นนะคะเพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องข้อขัดแย้งอยู่ไม่ได้ต้องการเอื้อประโยชน์ให้กับใครหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า นายกขอยืนยันตรงนี้เลยว่าคำสั่งนี้มันไม่ได้กระทบกับรถแมพครับ เลือกตั้งแต่อย่างใด ทุกอย่างเดินตามที่ได้กำหนดไว้แน่
จะไม่เชื่อเลือกตั้งก็ทั้งหมดที่ผมเป็นไปตามรถแบบของผมประกาศไปแล้ว
สุดแล้วแต่ว่าปัญหาอะไรเกิดขึ้นตามมาก็เป็นเรื่องของ ในในส่วนรวมที่ไปว่ากันมา
ส่วนทางด้านของนายสนธิรัฐสนธิจิรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ในฐานะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐนะคะก็ออกมาบอก
คือพอดีเมื่อวานนี้ก่อนประชุมคอรมอลเนี่ยเจ้าตัวต้องขอลากิจ
เพราะจะต้องไปชี้แจงเรื่องที่ประกาศว่าพักพลังประชารัฐ
กวาดที่นั่งสอสอสามร้อยห้าสิบเขตอย่างแน่นอน

เอาอะไรจริงจังขนาดนั้นก็เป็นวัฒกรรมพูดให้กำลังใจในการทำงาน
คุณไม่เคยเป็นกันเหรอว่าเอาเลยวันนี้เราจะทำให้ยอดมันพุ่งทะลุโลกอวกาศ
หรืออะไรแบบนี้ มันก็คือพูดคุยกันเพื่อให้กำลังใจกัน
ไม่ได้บอกว่าจะกวาดที่นั่งสอสอได้ทั้งหมดหรอก
เพราะว่าถ้าดูตามหลักทางการเมืองเนี่ยใครคำนวณมาเขาก็รู้กันว่ามันเป็นไปไม่ได้
ผมอยากทำความเข้าใจกับกับทางทุกๆท่านนะครับว่าการบอกสามร้อยสิบเขตนั้นเป็นการให้กำลังใจภายในให้กับมวลสมาชิกที่เป็นสมาชิกของพรรคพลังประชารัฐให้มีกำลังใจในการทำงานอย่างเข้มแข็งในพื้นที่ ทั้งสามร้อยห้าสิบเขตนะครับก็ขอถือโอกาสนี้เนี่ยทำความเข้าใจเรื่องนี้นะครับ

หลายครั้งที่ฉันก็เห็นใจคนการเมืองนะ พูดอะไรนี้อะไรหน่อยไม่ได้เลยอะ
ต้องแบบเป็นประเด็นไปกันซะหมดพูดล้อเล่นบ้างก็ไม่ได้นะคะ
อ่าส่วนประเด็นเรื่องการจัดการแข่งขันกีฬากระชับมิตรนะคะ
หลังจากที่พักอนาคตใหม่เขาขอถอนตัวจากการร่วมกิจกรรมนี้แล้วเนี่ย
ล่าสุดพักภูมิใจไทยนายจิตรพลทิพโภคาสกุล
ขอถอนตัวเหมือนกันค่ะไม่ขอเข้าร่วมกิจกรรม
เพราะเกรงว่าจะถูกนำไปใช้เป็นประเด็นทางการเมือง

แล้วก็ย้ำด้วยนะคะว่าจุดยืนของพักภูมิใจไทยเนี่ย
สนับสนุนการยุติการแบ่งสีแบ่งข้าง

เพื่อมุ่งมั่นพัฒนาและยืนหยัดแก้ไขปัญหาให้กับประชาชน
เขาก็ชี้แจงชัดเจนนะว่าทำไมถึงไม่เข้าร่วม
ส่วนพรรคประชาธิปัตย์ค่ะนายถาวรเสนเนียมอดีตสสสงขลา
เมื่อวานนี้ก็ไปชี้แจงต่อคณะกรรมการบริหารพัก
สำหรับกรณีเปิดบ้านให้นายสุเทพเทือกสุบัน
ผู้ร่วมก่อตั้งพักรวมพลังประชาชาติไทย
ทำกิจกรรมและสมัครสมาชิก
โดยปฏิเสธตอบคำถามสื่อมวลชนนะคะ
แล้วก็ยืนยันว่ายังรักบ้านหลังนี้ยังรักประชาธิปัตย์อยู่
ซึ่งในวันนี้คาดว่านายอภิษฎเวชชาชีวะหัวหน้าพัก
น่าจะเป็นคนแถลงผลสอบด้วยตัวเองเลยค่ะ